เรื่องของสถานการณ์น้ำในแต่ละจังหวัดกันนะครับ
ทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็เปิดเผยข้อมูลตั้งแต่ช่วงปลายสิงหาคมถึงกันยายน
ก็ยังคงมีฝนตกในหลายภูมิภาค
เฉพาะภาคอีสานก็คงต้องรับมือกันต่อด้วยนะคะ
ขณะที่สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ

ที่ยังคงจะเป็นพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากอยู่นะคะ

ที่การสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือสธนชพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ
แถลงสถานการณ์วิกฤตน้ำท่วมในช่วงฤดูฝนปี สองพันห้าร้อย
โดยบอกว่าปีนี้การป้องกันและแก้ปัญหาน้ำท่วมมีความชัดเจนในทางปฏิบัติมากขึ้น
ทำให้ผลกระทบที่คาดว่าจะเกิดขึ้นลดลง
ส่วนสถานการณ์รุ่มน้ำเพชรบุรีมีน้ำไหลเข้าเขื่อนแก่งกระจานลดลง
และแม่น้ำเพชรบุรีที่อำเภอเมืองก็มีแนวโน้มลดลงนะคะ
ปัจจุบันระดับน้ำต่ำกว่าตลิ่งประมาณหกสิบเก้าเซนติเมตร
นอกจากนั้นยังมีการคาดการณ์ว่าเดือนสิงหาคมจะยังมีสถานการณ์ฝนมาอีกระลอกด้วยค่ะ มีการคาดการณ์ในอนาคต
หาเนี่ยครับน้ำฝนจะมานะครับต่อกรกฎากันยาน้ำก็จะมานะครับเริ่มตั้งแต่เหนืออีสานแล้วก็ไปใต้เพราะฉะนั้นอ่างเก็บน้ำตัวไหนก็ตามที่มีระดับสูงต้องเร่งระบายน้ำ หลังจากนี้นะคะยังมีพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก
รวมถึงดินโครนถล่มเป็นพิเศษรวมอีกแปดจังหวัดนะคะ
คือสกลนครมุกดาหารปราจีนบุรีจันทบุรีตราดระนองพังงาสุราษฎร์ธานีค่ะ
ซึ่งสธนชจะออกประกาศแจ้งพื้นที่ทั้งหมดนี้นะคะ
พร้อมทั้งทำแผนป้องกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ
มาดูทางด้านอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยานายวัญชัยศักดิ์อุดมชัยกันบ้างนะคะ
ก็บอกว่าตอนนี้ขอให้ประชาชนอย่าตื่นตนกกับกระแสข่าว

เพราะว่าตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ยังไม่มีพายุใดเคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยเลย
แต่ว่าในช่วงปลายสิงหาคมจนถึงกันยายนเนี่ย
ถือว่าเป็นช่วงที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ
เพราะว่ามันมีร่องมรสุมไงคะพัดผ่านประเทศไทย
แล้วก็ส่งผลทำให้มีฝนตกเพิ่มขึ้นในหลายจังหวัด
โดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ภาคเหนืออีสานกลาง
แล้วก็จุดวิกฤตที่สุดน่าจะอยู่ที่อีสาน
ดังนั้นจะต้องเตรียมรับมือกับมวลน้ำจำนวนมาก
ขณะที่ข้อมูลเชิงลึกก็ทำให้มีการคาดการณ์ด้วยนะคะ
ว่าช่วงปลายปีนี้จะเกิดปรากฏการณ์เอลนิโย
ซึ่งจะส่งผลให้ประเทศไทยฝนลดน้อยลง
แต่จะไม่รุนแรงถึงขั้นเกิดภัยแล้งนะคะ
ก็จะไม่แรงถึงเกิดภัยแรงในปีหน้า
เพราะว่าอย่างน้อยมันมีน้ำในเขื่อนเพียงพออยู่แล้ว
เพียงแต่จะต้องเฝ้าระวังเรื่องของอุณหภูมิ
เพราะว่ามันอาจจะทะลุถึงกว่า สี่สิบ องศาในปีหน้านะคะ ครับ